วันนี้ตีแสกหน้าเรื่องยาเสพติด
เป็นเรื่องที่เราเคยพูดคุยกันมานาน
ตั้งแต่จับนายไซสนะได้
พ่อค้าชาวลาวนะคะ

ใช่ครับวันนี้มีการพิจารณาตัดสินคดีสำคัญครับ
เป็นคดีคำพิพากษาของนายไซสนะ แก้วพิมพานักค้ายาเสพติดรายใหญ่ชาวลาว
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ บริเวณการ ค้ายาเสพติดการผลิตยาเสพติดนี่
มีการเคลื่อนไหวจากสามเหลี่ยมทองคำไปสู่ประเทศลาว
ที่ไปสู่ประเทศลาวเพราะว่าทางไทยเนี่ยมีการกวดขันกันอย่างเข้มงวด
จึงมีการเคลื่อนการขนย้ายเข้าไปที่ประเทศลาวก่อน
จากประเทศลาวก็ย้อนกลับมาที่เข้าไทยจากบริเวณที่หนองคาย
บริเวณอีสานบริเวณนั้นนะจากไทยก็จะเห็นได้ว่าการจับยาเสพติด
ปริมาณมหาศาล ที่ทางภาคใต้ แต่จริงๆมันมาจาก ทางลาว
จะเห็นได้ที่จังหวัดสงขลาบ้างนะไม่ว่าที่หาดใหญ่ชุมพร
เพราะบริเวณนั้นเนี่ยมีการเตรียมการที่จะนำออกนอกประเทศ
คือประเทศลาวก็เป็นทางผ่านประเทศไทยก็เป็นทางผ่าน
เพราะการจับยาเสพติดแต่ละครั้งเนี่ยคุณนิวครับมูลค่าเนี่ย
จะเป็นห้าแสนเมตรล้านเมตร
นับวันจะเยอะขึ้นเรื่อยมูลค่าจะมากขึ้นเรื่อย
ที่ผมพูดนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้ในการบริโภคภายในนะ
พูดเป็นเรื่องของการบริโภคแต่ปรากฏว่ายาบ้าเนี่ย
มันนำไปสู่ต่างประเทศโดยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน
ซึ่งอาจจะไปประเทศมาเลเซียออกไปถึงออสเตรเลีย
และอาจจะไปถึงในอเมริกาและในยุโรป

ใช่ครับยาเสพติดที่วันนี้สารตัดสินเนี่ย
ประหารชีวิตนายไซสนะเพราะอะไรครับ
เพราะต้องการปราบยาเสพติดเนี่ยประหาร
แต่ก็ลดโทษเหลือตลอดชีวิต
คุณนิวครับท่านผู้ชมครับทราบไหมครับว่า
ในคดีเกี่ยวกับยาเสพติดนั้นเนี่ย
ถ้าโทษตลอดชีวิตนี่คือจบแล้ว

จะไป ลดหย่อน ได้ ค่ะ มีการลดโทษ ลดหย่อนโทษ
เพราะคดียาเสพติดนั้นลดก็น้อยน้อยมากครับ

ถ้าเกินแปดปีหมายความว่าโทษที่ลงนะครับ
ถ้ามีอภัยโทษเนี่ยก็เว้นอีก

ถ้ามีโทษในยาเสพติดเกินแปดปี

ถึงจะได้ลดแล้วลดก็เป็นปริมาณที่น้อยมาก

จำหกสิบทับหนึ่งชัยยะสยบภัยรีได้ไหมคุณนิว

ทางกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนั้น
มีโครงการชัยยะสยบภัยรี
จำพลตำรวจโทสมหมาย

เฉลิมเกียรติศรีวรคารนะฮะ
ก็คือจับนายไซสนะ
ซึ่งเป็นคนลาวคาสนามบินสุวรรณภูมิ
คนแตกตื่นตกใจเอ๊ะทำอะไรเนี่ย
ถูกไหมเพราะรอคนนี้มานาน

เขาบอกว่าใหญ่กว่าเหล้าตาย

ราชายาเสพติดที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่

คืออยู่กองพลเก้าสามนะฮะเล่าตา
ชีวิตทั้งชีวิตก็ผัวพันเกี่ยวกับยาเสพติด

นายไซสนะนี่คือรุ่นใหม่นะ
รุ่นใหม่ไฟแรงเป็นไฮโซลาว
ขับรถเฟอร์ลาลี่ใช้ชีวิตหรูหลา
ชักจะเหมือนกับใครเป็นไฮโซไทยไหมนะฮะ
เพราะว่าคนต่างเหล่านี้เนี่ยคิดจะรวยทางรัฐ
นายไซสนะนี่ก็เป็นเครือข่ายที่ใหญ่

เกิดขึ้นมาจากการที่ติดตาม

ที่สำคัญเลยคือโทรศัพท์

มีโทรศัพท์และมีการใช้ไลน์ ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีสายรายงานคือเวลาที่มีการซื้อขายยาเสพติดเนี่ย
ก็ต้องทราบก่อนว่าตำรวจปราบปรามยาเสพติดมีสาย

ลาวเนี่ยก็มีแน่นอนว่ามีการซื้อล็อตใหญ่นะเป็นล้านเลย
แล้วก็มีคนไทยขับรถตู้ออกไป
รถตู้หมายเลขนี้ไปรับของ
แล้วก็ขับเข้ามาที่ด่านที่หนองคาย

รถตู้คันนี้ก็ไปผ่านด่านยาเสพติดที่จังหวัดนครราชศรีมาที่โคราช
ก็ขอตรวจค้นปรากฏว่าซุกซ่อนยาเสพติดไว้ที่หลังคา

แต่เนื่องจากมีสายแจ้งมาแล้ว
ก็ค้นปรากฏว่าพบยาบ้าจำนวนหนึ่งล้านสองแสนเมตร

ง่ายที่สุดก็แน่นอนครับโทรศัพท์

คดีนี้ตำรวจก็ให้การว่าติดตามโทรศัพท์
ก็ปรากฏว่ามีจุดเชื่อมโยงกันระหว่างนายไซสนะ กับคนขับรถ
คนขับรถตู้เนี่ยนะนายไซสนะนะฮะ
โดยมีหมายเลขโทรศัพท์ลงท้ายด้วยหก
ซึ่งไอ้หมายเลขนี้โอ้โหติดตามมานาน
เพราะว่าเวลาที่ดูพวกเอเย่นที่ขาย
ก็ปรากฏว่ามีสายเบอร์นี้ติดต่อเข้าไป
มีการติดต่อมีการโทรศัพท์ติดต่อตลอด
ซึ่งปรากฏว่าเจ้าของเบอร์นี้เป็นไฮโซที่ลาว ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเมื่อเช็คเบอร์โทรศัพท์

นายไซสนะก็เชื่อมโยงโตไปหาคนขับ
รับกันเป็นทอดโทรศัพท์ต่างเหล่านี้
ก็ใช้เป็นหลักฐานในการเชื่อมโยง
คือจริงไม่ต้องไปจับว่ามียาเสพติดอยู่
ไปตรวจที่ไปจับที่สนามบินสุวรรณภูมิในไซสนะก็ไม่มียา
แต่มีการติดต่อสื่อสารเป็นหลักฐานอันมั่นคง

นี่แหละเครือข่ายยาเสพติด

มีการติดต่อสื่อสารกันโดยตลอด

มีการโทรเช็คกันตลอดว่ามาถึงหรือยัง
เดินทางไปถึงไหนหน้าฉากทำอะไร
คุณนิวทำเป็นไฮโซ

อันนี้คือภาพลวงตาท่านผู้ชมที่เห็นอยู่เป็นประจำ
ซึ่งณวันนี้ผลออกมาแล้วล่ะครับ
คำตัดสินโทษถึงประหารชีวิตลดเหลือตลอดชีวิต

เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าติดสนะกันต่อค่ะ
สารพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์และจำเลยให้การปฏิเสธ

โจทย์มีพยานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเบิกความตามลำดับ
จากการปฏิบัติหน้าที่ไม่รู้จัก
ไม่มีเหตุโกรธเครื่องกับจำเลยมาก่อน

เชื่อได้ว่าพยานเบิกความตามความจริง
แต่คดีต้องพิสูจน์จนปราศจากข้อสงสัย
คือจะไปลงโทษกันแบบเพราะว่าสงสัยไม่ได้
เพราะว่าเอาคนถึงตลอดชีวิต
ประหารชีวิตจะต้องมีหลักฐานมั่นคง

ปรากฏว่าพยานเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เบิกความสอดคล้องเชื่อมโยงกันว่า
ในการขนยาเสพติดใช้รถตู้
ที่นายทัศพลเป็นคนขับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สะกดลอยตาม
ตรวจค้นพบเมดเอ็มฟาเตมีนซุกซ่อนอยู่
สอบสวนนายคนขับรถให้การว่าจำเลย
ก็คือนายไซสนะเป็นพี่ใหญ่ในการสั่งการขนยา
พร้อมชี้ภาพยืนยันนายไซสนะ

มันไม่ใช่การซัดทอดเพื่อให้ตัวพ้นผิด
แต่ให้การโดยละเอียดยากแก่การปั้นแต่ง

ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์

ของนายไซสนะพบว่ามีการติดต่อกับ
เรื่องการขนยาเสพติด
โอนเงินเชื่อมโยงกับเป็นเครือข่าย
ติดต่อกับขบวนยาเสพติดหลายกลุ่ม

จำเลยให้รับการสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
พยานหลักฐานมีน้ำหนักมั่นคงว่าจำเลยกระทำผิดจริง

ไม่ได้มีโทรศัพท์ห้าเครื่องเป็นของกลาง
คือจำเลยในไซสนะบอกว่าเบอร์ตัวเองมีอยู่เบอร์เดียว

แต่ปรากฏว่าเมื่อตอนสอบสวน
ไซสนะกลับยอมรับว่าเบอร์อื่นที่ใช้ในไลน์เป็นของจริง

และที่อ้างว่าเจ้าหน้าที่ลงนามในเอกสาร
และได้รับการปล่อยตัวนั้นเป็นการอ้างลอย

คดีเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย

สารต้องพิเคราะห์หลักฐานต่างพยานต่าง

ไม่ใช่ว่าสงสัยนิดหน่อยแล้วไปลง

เพราะฉะนั้นหลักฐานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับ
เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เกี่ยวยงกับการขนเนี่ย
ระหว่างนั้นจะมีการติดต่อสื่อสารกันไง

ขนไปถึงไหนแล้ว ผ่านหรือยัง ค่ะ อา

หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็จะมีรถนำ

ขับไปดูก่อนดูเส้นทางซิผ่านดูซิมีด่านหรือเปล่า
โทรบอกไอ้คันหลังบอกไอ้ทางโปร่งทางโปร่งแล้วมาเลยมาเลย
ก็ปรากฏว่ามีการโทรหากันจริงมีไลน์ติดต่อกัน
ทีนี้ปรากฏว่ามีนายบอยเข้ามา

ทุกครั้งที่นายไซสนะมาก็จะพบนายบอย
บอยเนี่ยถือว่าเป็นนักค้าระดับอะไรครับ
แบ่งเป็นโซนชัดเจน
ส่วนของกรณีในกระบวนการในไซสนะเนี่ย

ในโรงงานต่างนี้ก็อาจจะเป็นแถวรัชฉานเมืองยอน
ซึ่งอยู่นอกประเทศไทยนะ
เชื่อมต่อระหว่างภาคเหนือ
กับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของชนกลุ่มน้อย
ซึ่งบริเวณนั้นแน่นอนครับบางทีเนี่ย

เพราะพม่ามีวิธีการให้ปกครองกันเอง อืม
ก็ปรากฏว่าในสมัยก่อนจากโรงงานก็จะสู่สู่ภาคเหนือของไทย

ปรากฏว่าตอนนี้เป็นเส้นทางสายใหม่

สายไหมของยาเสพติดนะก็คือขนจากโรงงานเข้าลาวครับ

เพราะว่าที่โรงงานเนี่ยจำได้ไหมครับว่าที่ผมบอก
ถ้าอ้อมไปหน่อยก็เข้าลาวได้เลย
ลาวค่อยขนเข้าไทยที่บริเวณอีสาน
เสร็จลาวก็มาเข้าไทยก็ปรากฏว่าทั้งสองเส้นทางเนี่ย
ไปที่ไหนครับไปทางภาคใต้

ไม่ได้อะไรปรากฏว่าเมื่อจุดเชื่อมโยงของนายบอย
ซึ่งเป็นนักค้าภาคกลางในตำรวจพบ
ก็ปรากฏว่ามีตัวละครเพิ่มขึ้นอีกคนนึงคือ
ในเบนท์ จำได้ไหมครับ เบนท์เรสซิ่ง
สิ่งที่ผมเล่าเนี่ยก็เพราะว่ามีกระบวนการเชื่อมโยงกัน
ปัจจุบันทั้งหมดก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา
คดีของศาลนะเอานายไซสนะก่อนนะ

ต่อมาก็ต้องพิจารณาถึงในเบ้น

อืมเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง

อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอธิบายให้ฟัง
เพื่อให้คือคนต้องระมัดระวัง
เดี๋ยวนี้มันตรวจสอบกันมันโอนเงินกันโอนมือถือได้ไหม

เพราะฉะนั้นตำรวจเขาสอบเส้นทางการเงิน
ก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะเงินจำนวนมากมายจะมายืมกันได้ยังไงมีสัญญาหรือเปล่าถ้าไม่มีสัญญาเอ๊ะจะยืมกันไปซื้อรถหรูอย่างนั้นหรือนะ ก็เป็นกระบวนการที่จะต้องต่อสู้กันอีกคืออย่าง
ที่ผมเรียนให้ทราบแหละคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ

มันไม่ใช่ว่าจะปฏิเสธกันโดยที่ไม่มีหลักฐาน
เพราะว่าเมื่อมีคดีขึ้นมาก็ต้องหาหลักฐานแล้วครับว่า
เอ๊ะทำไมเราจะหาวิธียังไง
เพื่อจะชี้แจงให้เห็นว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือว่าถ้าเรามีโอนกันจริงมันเป็นโอนซื้อของ

สุดใจเป็นโอนซื้อของกันโอนกันเพราะไอ้นั่นกัน
แต่พอโอนกันเพราะว่ายืมกัน
อย่างนั้นมันรู้จักกันขนาดไหนถึงยืมเงินกันได้เป็นสิบล้าน
เรื่องนี้ก็ยังต้องรอลานตรวจสอบ
รอการขึ้นสู่กระบวนการพิจารณา
ซึ่งปัจจุบันก็คงจะอยู่ในขั้นตอนนั้นแล้วครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะของคดียาเสพติด
ที่เราเห็นเป็นเพียงแค่คนแรกเท่านั้น

ไซสนะคุณชุวิตจะตีแสกหน้ากันต่อเนื่องแน่นอน
ตอนนี้พักกันก่อนยังมีเรื่องคุณเปรมชัยนะคะ
ครับ รออยู่ช่วงหน้าสักครู่ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณนิวครับ เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
สมมุติว่าละกันนายเปรมชัยวันนั้นไม่เข้าป่าไป

ไปกินข้าวที่ ร้านหรูพัฒนาคารหรูสักที่หนึ่ง

เหตุการณ์ไม่ได้เปิดเป็นอย่างนั้น มันทำให้ผมจะต้องพูดเรื่องของคุณเปรมชัยมา ค่ะ
หลายอาทิตย์ติดต่อกันเพราะสังคมให้ความสนใจ
เครือข่ายต่างสื่อโซเชียลก็ยังไม่ได้เบา
เพราะว่าคุณเปรมชัยนั้นไม่ใช่คนธรรมดา
ตำรวจก็รีบล่ะครับ รีบสอบ เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าสังคมก็กดดันเดี๋ยวหาว่าทำงานช้า
ตอบแล้วครับสามสิบหกวัน
ท่านศรีวราบอกสอบเสร็จแล้วส่งสรุปสำนวนส่งอายการ
ปรากฏว่าอายการดูแล้วบอกให้สอบเพิ่ม

ต่างจำนวนถึงสี่หน้าให้สอบประเด็นต่าง

แล้วคุณคิดว่าถ้าสอบแล้วเนี่ยจะสอบใครได้
เพราะเปรมชัยเขาบอกเขาไม่ให้การเขาให้การชั้นศาล
ก็ต้องสอบวิเชียนคนเดิมแล้วครับ

ก็พยานนะครับเป็นพยานสำคัญ

อายการเขาบอกเขาทำงานทุกวันนะ
เสาร์ อาทิตย์ก็ทำงาน ทุกวันเสาร์ อาทิตย์ก็ทำ
และดูแล้วเนี่ยจะแจ้งข้อหาในเปรมชัยได้เพิ่มอีก

ส่วนที่บอกแจ้งข้อหาไปเนี่ยสามสิบหกวันเก้าข้อหา
อีกสามข้อหาก็จะเสร็จสิ้นเดือนนี้

ท่านศรีวราบอกสิบสองข้อหา

รับทราบข้อหากล่าวหาและข้อหากล่าวหาอะไรครับ
ค่ะเรื่องของ พยายามติดสินบน

ยงก็คือหนึ่งในบริวารของนายเปรมชัยที่เข้าป่าไปด้วย

พูดเล่นไม่ได้เหรอ

แต่อย่างไรก็ดีนายเปรมชัยรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว

หนึ่งในข้อกล่าวหานั้นโดนกระทบไปถึงเมีย
อย่างที่ผมเคยชี้แจงไปก็เรื่องงาช้าง
ก็ถึงมี สองพัน สามพัน คู่ล่ะที่แจ้งกัน

งานอกก็คืองาของอาฟริกา

ก็ปรากฏไอ้งาเจ้าปัญหาคู่นี้ที่ไปพบที่บ้านนายเปรมชัย
ขณะที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นก็พบงา

วันนี้ไปตรวจเขาไปตรวจมาก็พบว่าเป็นงานอก
เมืองงานอกก็ไปสอบถามก็บอกว่าของเมีย

นะก็เมียก็ให้การว่าตกทอดมาเป็นมรดก
ก็ไม่รู้ที่มาว่ามันคืองาน

ตัวเองก็ไม่มีความรู้จะรู้ได้ไงว่าเป็นงานอก

ก็รับมอบมาเป็นมรดกก็เก็บไว้

นี่ว่าจะได้รู้รู้ว่านี่มันงานอกงาใน

อุทยานบอกว่าใครมีงานให้มาแจ้งนะ

ก็ท่านอายการท่านอายการท่านอายการสมศรีท่านอายการที่จะดูแลคดีนี้
จะจัดการในนี้เนี่ยก็บอกว่ามีจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มได้อีก
แต่ตอนนี้ที่สอบไปตำรวจเนี่ยเขาให้สอบเพิ่มอีก
ทบทวนซิไปเก็บตกยังมีประเด็นอะไรที่มันยังแบบเป็นช่องว่างอยู่
ที่เปรมชัยที่ผมบอกหนังสือร้องขอความเป็นธรรมยังไม่มีอายการบอกยังไม่มี
ถ้ามีก็ต้องพิจารณาอย่างดีแหละต้องระมัดระวัง
นะเพราะเป็นสิทธิ์ในเปรมชัยที่จะขอความเป็นธรรมได้
เพราะว่าดูแล้ว สามสิบหก วันเท่านั้นโดนไปจะสิบสองข้อหาแล้วเฉลี่ย

ถือว่าทำงานเร็วมากนะคะ

ผมบอกแล้วเร็วมันก็ต้องไม่ดีใช่ไหมล่ะ
อาจจะแบบว่าเอ้าจะให้สอบศรีวราเอามาอายการให้สอบก็จะสอบเพิ่มอีกวันศุกร์นี้เสร็จเลย
เนี่ยวันนี้วันอังคารอีกสองวันเดี๋ยวส่งกลับไปให้อายการใหม่คือ
ทำงานแบบรวดเร็ว
มันเป็นคดีที่เพราะอะไรถึงเร็ว

อยากให้มีบทลงโทษออกมาให้ชัดเจน

กระบวนการต่อสู้มันก็ต้องต่อสู้กันมันจะชัดเจนอะไรโป้งปั้งจะเรียบร้อยอะไรยังไง
เพราะวันนี้นายเปรมชัยก็จะบอกแล้วบอกไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่ได้ทำ
ความจริงจะปรากฏบนศาล เห็นไหม
อันนี้ก็รู้แล้วว่าแนวว่าไม่รับหรอก
มันจะมีกระบวนการต่อสู้อีกนานครับคุณนิวครับ
เพราะกระบวนการอันนี้เป็นแค่ตำรวจส่งอายการ
เวลาที่เกิดขึ้นก็เวลาแค่เดือนเดียว
ไม่ได้มีอะไรที่โอ้โหจะรวดเร็วเหมือนกับสารโซเชียลได้
โซเชียลนี่ลงเร็วนะลงเดือนเดียวลงเลยนะ ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอกันต่อไปว่าคุณเปรมชัยจะเคลื่อนไหวอย่างไร
จบง่ายไหมหรือจะอีกยาวนานนะคะ

งั้นรอกันก่อนตีแสกหน้ากันแน่นอนเรื่องนี้
แต่วันนี้หมดเวลานะคะพรุ่งนี้มาตีแสกหน้ากันใหม่

สวัสดีครับ